คือดูข่าวแล้วเนี่ยบางทีจะต้องรอดูความคืบหน้าด้วย

ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกได้แหละว่าโอ้โหทำไมเหตุการณ์มันเป็นขนาดนี้

แต่บางทีเนี่ยมันจะมีข้อมูลมาเพิ่ม อย่างผู้ชายชาวสุรินทร์สองคนนี้ฮะ
เขาไปเที่ยวขอนแก่นแล้วคุณผู้ชมก็คงดูข่าวไปบ้างแล้วล่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือถูกถูกกาดกระทืบอะว่างั้นเถอะนะฮะ
จนสลบถูกหามส่งโรงพยาบาลจากเหตุการณ์ก็มีการรุมทำร้ายกัน
ล่าสุดครับมีการเปิดเผยกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
มันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าแล้วมันแสดงให้เห็นว่าพี่น้องคู่นี้
เมาแล้วไปอารวาสกับคนที่เข้ามาเที่ยวหน้าผับ
จนเหตุการณ์มันบานปลายเหมือนกันเอาล่ะมาค่อยดูไป
ดูคลิปนี้ก่อนนี่เป็นคลิปที่นายทศพลใจมั่นอายุสามสิบปี
และนายอภิวัตใจมั่นอายุยี่สิบแปดปีพี่น้องชาวสุรินทร์
นำมาใช้เป็นหลักฐานว่าถูกกาดจากสถานบันเทิงกว่าสิบคน
อาวุธครบมือเลยมีทั้งปืนมีดิ้วดิ้วดิ้วนี่มันเป็นลักษณะของไม้
ที่นักเลงเขาถือกันเขาเรียกดิ้วมีสนับมือมีขวดนะฮะ
ทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บจนสลบไปแล้วถูกหามส่งโรงพยาบาล
โดยคนพี่เนี่ยกรามร้าวคนน้องดั้งหักนอกจากนั้นก็มีบาดแผลตามตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของหนึ่งมีนาคมต่อเนื่องสองมีนาคม
ที่ผ่านมานี้เองครับแล้วก็แจ้งความไว้ที่สพเมืองขอนแก่น
ดูสภาพสิฮะครับล่าสุดครับมันมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนเกิดเหตุ โดยนายพลาดาสุขโขอายุ สามสิบสาม ปีให้ข้อมูลบอกว่า
พี่น้องคู่นี้อ่านี่ดูนะ เนี่ยฮะผู้ก่อเหตุเดินมาแล้วเดินมาแล้ว แล้วก็รถผู้บาดเจ็บ
คือคันนี้ นี่นี่นี่เลื่อนเลื่อนมาสีดำนะไม่ใช่สีขาวนะ สองพี่น้องเนี่ย
อยู่บนรถคันสีดำ ครับ อ่านี่ครับมีการตะโกนด่าออกมาเปิดหน้าต่างด่าออกมานะครับ
คือกาดของร้านก็คือนายพารดาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าสองพี่น้องเนี่ย
เปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็ตะโกนด่าคนหน้าร้าน
ด่าไอ้นู่นไอ้นี่และทีนี้ให้เห็นคนเสื้อเหลืองไหมฮะ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุที่เราชี้ลูกศรวิ่งตามมาแล้ว
ในมือถือขวดแล้วเอามาปลาใส่รถของสองพี่น้อง
นายคนนี้ก็ใช่ย่อยนะคุณนะ ใช่ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มันก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เขาเอามายันกัน
ทีมกาดเนี่ยจึงเข้าไปคุมตัวพี่น้องคู่นี้
บอกให้หยุดให้หยุดแต่ทั้งคู่ไม่ฟังครับในมือก็ถือ
ไม้กอล์ฟเอาไว้ด้วย จากนั้นเนี่ยฝ่ายชายเสื้อสีเหลือง
คู่กรณีกับพวกก็กรูกันเข้ามาเขาจึงหันหลังกลับไปตะโกนห้าม
ก็ถูกชายเสื้อสีดำเตะจากด้านหลังแล้วก็วิ่งหนีครับ
พอหันกลับมาก็เห็นชายเสื้อสีดำสะดุดล้มนะฮะเขาพยายามจะเข้าไปช่วยนะ
เขาบอกจะเข้าไปช่วยแต่ถูกไม้ก๊อฟฟาดเข้าที่หน้าเป็นแผลแตกเย็บสามเข็ม
จากนั้นกาดคนอื่นก็เข้ามาช่วยตามในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไป
เป็นคลิปแรกของข่าวนี้โดยยืนยันว่าไม่มีกาดคนไหนเข้าไปทำร้าย
ลูกค้าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างที่เห็นแน่นอน
ชายเสื้อเหลืองคุณที่เอาขวดไปปลารถเขา

ทีนี้กาดก็เห็นว่าชายเสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำ
ซึ่งมีพี่น้องกันวิ่งตามมาแล้วถือเหมือนอาวุธด้วย

นั่นแหละกาดเขาเห็นแบบนั้น
กาดก็เลยต้องกันไว้กันท่าเอาไว้
แล้วก็คุมสองคนนี้แต่คุมไม่อยู่ไง
ก็เลยเกิดเป็นคลิปว่ากาดทำร้ายร่างกายสองพี่น้องนี้
คือกาดเนี่ยก็มีหน้าที่ไม่ให้ลูกค้าทะเลาะกัน

ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด
ก็ดูเอาหลักฐานมายันกันว่าใครทำเกินกว่าเหตุ
หรือว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มต้นสร้างปัญหาก่อน
แต่เมื่อวานเขามาแล้วนะคุณนะมาแล้วทั้งสองฝ่าย
มาพบตำรวจนะฮะแล้วก็มาเจอกันแล้ว
แล้วก็มาให้ข้อมูลคือฝ่ายกาดเขาให้ข้อมูลแบบนี้แหละนะฮะ

สองพี่น้องนั้นเขาเปิดกระจกด่าคนแถวร้านก่อน
แล้วก็ชายเสื้อเหลืองเมื่อกี้ก็เอาขวดไปฟาด
ไปโยนใส่รถเขาแล้วก็สองพี่น้องก็วิ่งตามมา
ทีนี้กาดก็ต้องคุมสถานการณ์แต่ทีนี้กาดเนี่ย
โดนสองพี่น้องใช้ด้ามไม้ก๊อฟฟาด
สองพี่น้องเขาบอกเขาไม่มีมีดเขายืนยันเขาไม่ได้ใช้มีด
เขามีแค่ด้ามไม้ก๊อฟเนี่ยแล้วก็มันก็เลยเป็นเหตุการณ์นั้นนะครับ
ทางกาดบอกว่ากาดไม่คิดจะทำร้ายลูกค้าหรอก
ส่วนสองพี่น้องเมื่อวานก็เข้าพบพนักงานสอบสวน
ก็ให้ข้อมูลยืนยันบอกว่าพวกเขาไม่มีมีด
แล้วทีนี้นักข่าวของเราก็ถามสองพี่น้องบอกว่า
ทางกาดเขาบอกว่าพวกคุณไปหาเรื่องคนอื่นเขาก่อน
คุณจะว่ายังไงสองพี่น้องบอกก็ต้องเอาหลักฐานมาแสดงทั้งหมด

จบไหมหรือว่าก็ต่างคนอยากให้ดำเนินคดี
คือทางกาดเขาก็ยอมรับนะบอกว่าถ้าจะถูกดำเนินคดีเขาก็ยอม
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานจากตำรวจ
สองพี่น้องเขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าเอาหลักฐานมาทั้งหมด

คือเมื่อวานสองฝ่ายขึ้นโรงพักกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ
มีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานเพิ่มเติมนะคะ